แต่สุดท้ายก็มีดราม่าให้เราได้ติดตาม

หรือทำไมไม่เห็นเงาฝ่ายชายไปปาร์ตี้วันเกิดเมื่อคืนนี้เอาซะเลย
หรือข่าวลือที่ว่าไม่จิ้นกันเหมือนเดิมเนี่ย

สารพัดที่แฟนคลับจะมโนแล้วก็เข้ามาถามนะคุณผู้ชม
แม่แก้วก็เลยขอสยบความฟุ้งของแฟนคลับจอมจินตนาการ
ด้วยการโพสต์หลักฐานข้อความอวยพรวันเกิดให้เห็นกันจัด
ในไอจีส่วนตัวกันไปเลย
ซึ่งเป็นข้อความอวยพรให้ยายาสุขกายสุขใจตลอดไป
จากภัยทั้งปวงซึ่งยายาเองก็ขอบคุณกลับ
แล้วบอกว่ายังเอาบุญมาฝากแม่แก้วด้วย
นี่ไงนอกจากนี้ภาพขวาคุณเห็นไหม
จดหมายเขียนด้วยลายมือแม่แก้วบอกว่า
โหสิทุกประการทำดีที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
ไม่เคยคิดมากเลยแต่คิดเสมอว่าอะไรก็หนีไม่พ้น
เผชิญไปตราบเท่าลมหายใจขอยึดทางสายกลาง

ส่วนเรื่องหัวใจของลูกคงอยู่ที่คนสองคน
เพราะโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วขอให้สู้ต่อไป

พายของแม่ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเก็บไว้
แล้วก็กล่าวขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้
คือที่แฟนคลับเข้าไปถามในอินสตาแกรมของแม่แก้ว
เป็นเพราะว่าณเดชน์เขาไม่เล่นอินสตาแกรม
ปกติแม่แก้วเนี่ยจะเป็นคนอัปเดตเรื่องราวชีวิตของณเดชน์แทนนะคะคุณผู้ชม
มันก็เป็นที่น่าสงสัยเพราะว่าก่อนหน้านี้มีประเด็นว่า
คู่จิ้นนี้เขาไม่จิ้นกันอีกต่อไปแล้ว
แล้วก็มีปัญหาระหองระแหงกันหลายคนก็อดสงสัยไม่ได้
แต่เห็นงานของช่องเขาก็มีจับมงจับมือ

ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะสำหรับคู่นี้นะ
แต่จริงทั้งคู่ก็โตกันแล้วให้เขาตัดสินใจกันไปแล้วกันนะ